สภาพสังคมเศรษฐกิจไทยในยุคปัจจุบันนะฮะเดี๋ยวฟังจากอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหน่อยนะครับ คุณณรงค์ชัยอัครเสรณีนะฮะ ได้แสดงความเห็นเรื่องนี้เอาไว้นะครับนี่วันนี้นะฮะคุณจิตสุภาวัชรพล เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์บริษัททริปเปิลวีบอร์ดคาสต์จำกัดนะครับ เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์ไทยรัฐทีวีด้วย แล้วก็ทีมข่าว
ไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ ได้เข้าพบดรณรงค์ชัยอัครเสรณี อดีต
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะนี่ฮะท่านก็เป็นนักธุรกิจชื่อดังด้วยนะครับ
แล้วก็ได้สอบถามพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจ
แล้วก็สังคมไทยในปัจจุบันนะครับดรนโรงชัยท่านให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าหลังจากที่ไปสั่งสมประสบการณ์จากการเดินทางไปใช้ชีวิตในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ย
ออสเตรเลียสหรัฐ อินโดนีเซียมาเลเซียหรือว่าจีน
ทุกประเทศมีการกระจายอำนาจจากศูนย์กลางมีการบริหารดูแลมีบทลงโทษอย่างชัดเจน
และทุก คน ทุกคนจะรู้หน้าที่มีอิสระแล้วก็มีศักดิ์ศรีเท่ากัน
แต่ประเทศไทยดรนรงชัยบอกว่าแม้จะมีความพยายามกระจายอำนาจในอดีต
แต่สุดท้ายก็จะกลับมารวมอยู่ที่ศูนย์กลางอย่างกรุงเทพมหานคร
เจริญอยู่แต่พื้นที่เมืองการศึกษาของเด็กไทยก็ต้องยอมรับว่า
ยังมีความเหลื่อมล้ำและทุกอย่างมีความเชื่อมโยงกันจากระบบบริหารประเทศ
มันมันโยงกันนะฮะเพราะว่าเพราะว่าระบบกระทรวงศึกษาการศึกษาเนี่ยเขาใช้ระบบมหาดไทย ใช้ระบบมหาด
เพราะฉะนั้นก็คุมจากส่วนกลาง
พอคุมจากส่วนกลางเนี่ยการศึกษามันก็มันก็แค่นั้นอาจารย์ทั้งหลายก็
เป้าหมายหลักก็คือย้ายไปอยู่ไปเป็นผอ.พื้นที่ที่ดี
วิ่งเต้นย้ายไปอยู่เป็นผอพื้นที่ที่ดี
มากกว่าที่จะพัฒนาการศึกษาให้มันเหมาะสม
แต่ว่า เรื่อง เรื่องจิตสำนึกของคนเทียบกับเรื่องระบบโครง ตรงนั้น เป็น
คือเขามักจะมีข้ออ้างข้อนี้ใช่ไหมคนยังไม่ดีพอที่จะดูแลตัวเองได้
เพราะฉะนั้นอยากให้ดูแลตัวเองผมว่าอันนั้นไม่ใช่นะฮะ
ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมนะฮะได้ เคยเป็นแฟนคอลัมน์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ที่ชื่อสุรานีตอบปัญหาหัวใจ
ค่ะ อ่าซีรานีเนี่ยเป็นนามปากกานะครับ ซีรานีเป็นนามปากกาของคุณถนอมอัครเสรณี
เอ๊ะแล้วดรนโรงชัยเป็นอะไรกับ ซีรานี หรือว่าคุณถนอมนะครับ
นี่เจ้าของคอลัมน์สุรานีตอบปัญหาหัวใจที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตั้งแต่นู้นนะฮะ
ปีสองพันห้าร้อยห้า อ่าคือแต่ว่าใครอายุแบบโอ้โห ห้าสิบหกสิบปีขึ้นไปสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ย
ต้องรู้จักแน่ซีรานีทุกวันนี้ยังใช้ชื่อนี้นะใช่ไหมเวลาเริ่มมีปัญหาหัวใจใช่ไหม
เราต้องปรึกษาศิลานีนะครับ ดรนรงชัยบอกว่าท่านเป็น หลานนะฮะ
เป็นลุงกับหลานกันนะครับค่ะอ่าเพราะฉะนั้นไหนไหนได้เจอกันในครั้งนี้เนี่ย
เปลี่ยนเรื่องมุมมองเศรษฐกิจสังคมของประเทศกันแล้วเนี่ยดรนโรงชัยก็เลยฝากโปรโมทละคร
ซีรานีที่รักนะฮะนี่จะเป็นซีรีส์นะฮะที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ค่ะ เราทำมาจากแรงบันดาลใจเกี่ยวกับเรื่องคำถามเกี่ยวกับความรักของศิลานีที่ตอบเอาไว้ อืม
นี่ท่านรอชมเลยนะฮะนำเสนอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่หลากหลาย
เราจะถ่ายทอดหกเรื่องราวความรักสุดเข้มข้น เล่าผ่านตัวละครที่กำลังเผชิญกับปัญหาหัวใจแล้วก็มาขอคำปรึกษากับศิลานี
วันแรกเนี่ยก็พรุ่งนี้เลยนะฮะ
เสาร์สิบแปดพฤศจิกายนเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ

เรามีอยู่หกเรื่องใช่ไหมหกซีรีส์

ป้อมออโต้บานเนี่ยเป็นศิลานี

กลับมารับงานละครอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ซึ่งศิลานีก็จะคอยให้คำปรึกษาปัญหาความรัก
จนมาเป็นเรื่องราวสุดเข้มข้นของหกเรื่อง
มีทั้งสมหวังผิดหวังจนต้องเสียน้ำตาก็มี
ประเดิมเรื่องแรกคือพรุ่งนี้เลยใช่ไหม อ่าหก ค่ะ
โมงเย็นนะฮะหกโมงเย็นพรุ่งนี้วันแรก
เรื่องอะไรพรุ่งนี้ วังวนชู้
ความรักที่เขาบอกว่าสุดแสนจะเจ็บปวดนะ
เมื่อต้องกลายเป็นชู้ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวค่ะ
อันนี้นำแสดงโดยนักแสดงชื่อดังนะคะ
คุณธัญญาอาสยามคุณเชนนัทวัฒน์คุณเฟิร์สพรชิตา
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต่อด้วยปมโลหิตค่ะ
ปมในอดีตย้อนกลับมาทำลายความรักและครอบครัวแบบพังทลาย
ถ้าตอนนี้เนี่ยนำแสดงโดยคุณไก่สุปราณีคุณเอ็มอภินัน
คุณแอปเปิ้ลลาพิสรานะคะ แล้วก็คุณฟิฟิมนะคะ
อีกซีรีส์หนึ่งอีกตอนหนึ่งคือวงเวียนบาป
ตอนนี้เขาบอกว่าเมื่อตันหาเข้าครอบงำ
แล้วก็มีคนไร้ค่านะฮะใช่
แม้จะดีแค่ไหน ก็ไม่มีค่าพอที่จะถูกรัก
นี่สุรานีต้องตอบปัญหาเรื่องคนไร้ค่า
ซึ่งตอนนี้นี่นำแสดงโดยคุณเต๋าภูสินนะฮะ
โมธันวาพรแล้วก็ยิปซีศรีสาคร ค่ะ
จากนั้นจะตามมาด้วยสะพ้ายธาตุ
หวังเป็นสะพ้าย แต่สุดท้ายเป็นได้แค่ธาตุ
สะพ้ายธาตุนะ จะมีคุณต้อมรัชนีกร
คุณบอยโชคชัยและคุณฟิล์มฉัดดาว
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะคำว่ารักนะครับ
รักที่ไม่ยอมพูดออกไปเก็บเอาไว้จนชีวิตเธอพัง
นำแสดงโดยเขตธารเขต ฝนนลินทิพย์นะฮะ
ทุกวันเสาร์ครับ สิบแปดนาฬิกาครับ ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ YouTube ของไทยรัฐนะฮะ
น่าดูมากนะคะหกเรื่องราวนี้นะคะความรักค่ะ